ไปที่อุดรธานีกันหน่อยค่ะเขาบอกเขาเหลืออดแล้ว
ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วสร้างบ้านใหม่
ยวยังไม่ทันได้เข้าไปอยู่เลยค่ะ โจรอยู่แล้ว ครับ

เข้าไปขโมยของเขาไม่พอดูสภาพ

พังพินาศเลอะเทอะสกปรกไปหมดเลยอะ
เอาง่ายนะเจ้าของยังไม่ได้เจิมเลย
เออเจิมก่อนแล้วจ้ะ
อุจจาระปัสสาวะเละเทะไปหมดเลย

เจ้าของบ้านคิดในใจไม่อยู่แล้วมั้งขายทิ้งซะดีมั้ง

เดือนผ่านไปไม่ถึงสองเดือนด้วยค่ะ

เขาโพสต์ไว้เลยนะคะพร้อมภาพเหล่านี้บอกว่า
บ้านสร้างใหม่โจรเข้าไปอยู่แทนแล้วจ้า
แฮชแท็กผู้พิทักษันติราชอยู่ไหนช่วยหนูด้วย

โจรขึ้นบ้านสองครั้ง

ข้าวสารเปลือกที่เก็บเอาไว้หายหมด

ที่นอนผ้าห่มซาตินแพงก็ขโมยไป

โจรปีนขึ้นไปขโมยสายไฟอีก

แถมเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืน

ที่สำคัญคือเขาไปฉี่ไปอืดใส่บ้านเขาอีก

คนที่เห็นโพสต์นี้ก็บอกโอ้เห็นใจเจ้าของบ้านจริง
สร้างเสร็จตุลาคมปีที่แล้ว
แพลนว่าสงกรานนี่แหละ
ปีใหม่ไทยเลิกงามยามดี
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วเข้ามาอยู่เลย
ค่ะยังไม่ทันได้ทำบุญขึ้นบ้านโจรขึ้นบ้านก่อนเลย
ฝ้าก็งัดครัวก็พัง
คือเห็นแบบนี้แล้วบอกเข่าซุดเลยอะ
ชิดชนกบุญเกิดก็คือเจ้าของบ้านนะคะ

บอกเลยว่าในเวลาไม่ถึงสองเดือน

วันโจรขึ้นบ้านสองครั้งอะ
แล้วในห้องนอนเธอที่มันน่าสะอิดสะเอียนคุณ
มีถุงยางอนามัยใช้แล้วอะ
มีอุปกรณ์เสพยามีเข็มฉีดยามีกองอุจจาระมีขวดปัสสาวะทิ้งเต็มบ้านไปหมด
เหมือนโจรนัดกันมาปาร์ตี้ซ่องสุมในบ้านเธออะ

เออแล้วตู้เย็นขนาดแปดคิวข้าวเปลือกห้ากระสอบอุปกรณ์ทำครัวที่เตรียมไว้ขึ้นบ้านใหม่
หายเกลี้ยงเกลี้ยงจริง

เรา ดูจากสภาพที่มันทำแล้วยังกับมันจัดปาร์ตี้กันอะ อืมเหมือน
เหมือนเป็นบ้านจากตัวเอง แล้วรกด้วย เตรียมขึ้นบ้านใหม่ ใช่ค่ะ รกด้วย มันสกปรก อืม
คนสามีภรรยาบอกท้อใจเหลือเกิน

บ้านหลังนี้ราคาหลักล้าน

เขาเก็บเงินกันมาทั้งชีวิต
ตั้งใจปลูกบ้านให้ตัวเองสร้างบ้านให้ตัวเอง
กะว่าเมษายนนี้จะได้เข้าไปอยู่แล้ว
เป็นที่พักผ่อนบ้านปลายของตัวเอง
กลายเป็นแบบนี้ค่ะโจรขี้ยาเหมือนทำลายฝันเขาหมดเลยอะ
บ้านก็พังของก็หายสกปรกโอ้โหรับไม่ได้
ไม่อยากอยู่แล้วอะมันทำใจอยู่ไม่ไหว
แล้วอยากจะขายทิ้งมันบรรทอนจิตใจเหลือเกิน
ถ้ามีรอบที่สามขายชัวร์
เพราะว่าอย่างนี้แนะนำให้ติดกล้องวงจรปิด

คือจะดูจากรอบบ้านมันไม่มีรัวรอบขอบชิดเนอะ
มันอยู่ติดทุ่งนามันอยู่ในที่โล่งอาจจะ
ปรับปรุงให้มันมิดชิดขึ้นอะไรไหมอะไรอย่างนี้

แต่แบบอันนี้คือน่าจะเป็นเหมือนก้นบุหรี่หรือเปล่า

แต่ก็คือไม่ได้เป็นของพึงประสงค์เลยอะค่ะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธ์ฉ่ำผิว
ผู้กำกับการสพนหานก็มอบหมายให้ชุดสืบสวนติดตามคนร้ายแก๊งนี้แล้วนะคะ
มีหลักฐานด้วยนะเป็นเสื้อผู้ต้องสงสัยที่ถูกทิ้งเอาไว้

ตำรวจบอกรู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร
รู้แล้วเดี๋ยวเร็วนี้จับแน่
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะจับได้แล้วทำยังไงได้บ้าง
นั่นสิติดคุกก็เรื่องหนึ่งแหละแต่แบบชดเชยอะไรให้กับเจ้าของบ้านได้บ้างไหม
นั่นสิพังขนาดนี้นะครับ
จับให้ได้ครับแหมขึ้นมาสองครั้งทีเดียว